คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่เรื่องการขโมยทองชิงทองนะฮะ
คนร้ายนะฮะไปขโมยทองที่ร้านนี้แต่ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
เอาคลิปมาโพสต์ไว้บอกว่าเดือดร้อน
เพราะว่าแฟนของเธอเนี่ยทำงานที่ร้านทองแห่งนี้
ถ้าสมมุติว่าจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยนะ
แฟนเธอต้องรับผิดชอบมูลค่าความเสียหายทั้งหมด
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดู
นอกจากจะตามหาคนร้ายแล้วนะดูผู้หญิงคนนี้ ซ่อนทองไว้ตรงไหนครับ

ก้นพอดีเลยครับคุณผู้ชมฮะ
ดูทันหรือเปล่าปุ้ยหัวเราะเลย

ผู้หญิงเสื้อดำทำทีเป็นลูกค้ามาขอดูสร้อยข้อมือทองคำครับ
แล้วก็พนักงานขายนะฮะหยิบทองทั้งถาดมาให้เลือก
พอจังหวะผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะ
เอามือหยิบทอแล้วก็ทำเป็นเท้าเอวเนี่ยครับ
เท้าเอวแล้วนะแล้วก็ทำเป็นเก่าบ้านท้ายจังหวะนั้นเอง
หย่อนฟึ๊บลงไปฮะแอบไว้ที่ ก้นของเธอ นะครับ
คือไม่ได้โดนขโมยเส้นเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
สร้อยข้อมืออีกเส้นเนี่ยถูกขโมยไปแบบซึ่งหน้า
ในภาพจะเห็นว่าสร้อยข้อมือเนี่ยหยิบมาดูสองเส้นนะ
คุณผู้ชมดูนะครับแล้วก็วางเส้นหนึ่งให้พนักงานส่วนอีกเส้น
กำไปแล้วฟึ๊บในมือนะฮะ
แล้วเอาใส่กระเป๋าที่วางไว้ข้างตัวคนร้ายนั่นแหละครับ
โอ้โหมือไวมากนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทองแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ

แฟนผมเดือดร้อนแล้วล่ะเพราะว่าเป็นพนักงานทองร้านทองคนนี้นะครับ

นักสืบโซเชียลชาวเน็ตแจ้งบ่อแสคนร้ายหน่อย

เพราะถ้าหาตัวคนร้ายไม่ได้แล้วก็มึนตึบ
ผู้หญิงเสื้อดำคนนี้ให้ดูนานหน่อยนะครับ
ส่วนผู้หญิงเสื้อแดงกำลังจะแย่แล้ว
เพราะถ้าหาตัวเสื้อดำไม่ได้แล้วก็น่าจะโดนหลายตังค์นะ